อย่างที่ทราบกันนะคะแม่บุ๋มเนี่ยโอ้โหวิ่งรอกงานวันหนึ่งเนี่ย

ดังนั้นแกต้องดูแลสุขภาพฟิตร่างกายค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเคล็ดลับว่าทำยังไงพี่บุ๋มถึงได้แข็งแรงแบบนี้ค่ะ
นี่แม่จัดเต็มเลยนะคะ
นี่เขามีเครื่องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
รอบนี้แม่เอาจริงค่ะจัดแจงโอ้โหเอาเครื่องออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านซะเลยค่ะ

ดูจากท่าทางของแม่บุ๋มแล้วเนี่ยมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเป็นที่สุดค่ะ
หรือว่าใครที่ไม่ได้มีเครื่องออกกำลังกายแบบนี้ที่บ้านนะคะ
ก็สามารถออกไปเดินวิ่งวิ่งเดินเดินได้ที่ถนนหน้าหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูความฟิตของพี่บุ๋มกันสักหน่อยค่ะ
พื้นที่ช่วยคน เราก็ต้องแข็งแรงถูกไหม กลับมาดูแลตัวเองค่ะ แต่ก่อนนี่แบบ เดินยากต้นขาเบียด อ้วนไง ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย นี่แม่
ก็แกล้งตัวเอง ฉันชอบความหน้าเต็มออกกำลังกายมาก
คืออย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือนางต้องแต่งหน้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนางจะออกไปงานใช่ไหม
แล้วนางก็คือแบบรอสแตนบายตลอดนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะของสาวที่รักสุขภาพจริงนะคะ
หน้าก็เข้มร่างกายก็แข็งแรง
แล้วก็ฮามากเมื่อสักครู่แซวตัวเองว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยขาเบียด
แต่ว่าตอนนี้เบียดไม่ได้แล้วนะจ๊ะมีแต่หนุ่มมาเบียดแกบอก